อีกที่หนึ่งอร่อยเหมือนกันกับเรื่องของการปิ้งย่างนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
พาไปที่จังหวัดบุรีรำ
โอ้โหที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
ไปดูซิว่าเขาขายอะไรบ้าง

คุณ เป็ดย่าง หมูหันที่ร้านโคราชาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ อะ ค่ะ

เนี่ยเขาขายที่เนี่ยเป็นสาขาแรกในอำเภอบ้านกรวดนะ
ก็คือเป็นการโยกย้ายสาขากันมานั่นแหละ
เรื่องของเรื่องไปถามคุณสุวรรณีโสประโคน
หรือว่าคุณเก๋นะครับเธอเล่าให้เราฟังว่า
เมื่อก่อนเปิดร้านขายโทรศัพท์
ทีนี้ไปเจอกับโควิดไง

เอางี้ตัดสินใจเปลี่ยนแนวเลยครับคุณผู้ชมครับ
มารับเป็ดย่างหมูหันโคราชามาขายที่นี่เลย

หันซ้ายหันขวาไม่พอหันลงล่างแล้วก็หมุนติ้วหมุนติ้วอย่างนี้
ลูกค้าแวะเวียนมาซื้อตลอด
เพราะว่าหมูหันและเป็ดย่าง

ของเขาเนี่ยรสชาติดีอร่อย
สิ่งสำคัญที่เขาว่ากันว่าเป็นจุดเด่นของเขาก็คืออะไร

ที่นี่ของเขาเน้นเลยเน้นเรื่องของสมุนไพร

แต่ละพื้นที่เขานั่งทานอาหารได้ที่ร้านนะ
ถ้าอยู่ในโซนพื้นที่ที่แบบว่าทางภาครัฐก็อนุญาตให้นั่งทานได้

บอกมีห้องแอร์ด้านนอกแล้วก็บริเวณหลังร้าน

ถ้าไม่สะดวกใจไปทานที่ร้านคุณสั่งได้นะ
สามารถสั่งไปทานที่บ้านก็ได้แล้วเขาบอกว่าราคาไม่แพง
ทีนี้เขาเปิดขายเนี่ยที่จังหวัดบุรีรำเนี่ย
เปิดสาขานี้เป็นสาขาแรกของอำเภอบ้านกรวดด้วย
ทางร้านเขาเลยมีโปรโมชั่น

คุณไปสั่งได้เลยพิเศษนะ
บอกว่าปกติเนี่ยเป็ดย่างขายตัวละสองร้อยสี่สิบแต่เหลือตัวละ
ร้อยเก้าเก้า โอ้โห
แบงค์ร้อยสองใบมีเงินทอนอะ ส่วนหมูหันเริ่มต้นที่กล่องละสองร้อยบาท เออราคาดีนะ
หรือว่าลูกค้าต้องการซื้อแบบครึ่งตัวเอาแบบฮาฟ
เพราะว่าช่วงนี้เขาฮิตโครงการคนละครึ่ง
ก็สั่งได้เหมือนกันจะสั่งเป็นตัวก็บอกได้
ร้านเปิดขายทุกวันแหละสิบโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มนะครับ